ไปดูเหตุการณ์ที่หนูน้อยวัยสามขวบถูกสุนัขนับสิบรุมกัดเลยนะฮะ
ขณะที่วิ่งเล่นอยู่ในสวนในพื้นที่บ้านของเขาเองที่จังหวัดชนบุรี
เรื่องนี้นะครับก็ทางเจ้าของบ้าน และก็เจ้าของสุนัข
ต่างแบบนี้แล้วต่างจะแก้ปัญหาแล้ว
บอกว่าหลังจากนี้นะจะสร้างกำแพงจะสร้างรั้วกั้น
พื้นที่ระหว่างเราสองหลังเนี่ยนะฮะหลังจากที่ เด็กถูกสุนัขกัดนะครับ
หนูน้อยวัยสามขวบที่ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านไม่ต่ำกว่าสิบตัว
รุมกัดจนบาดเจ็บเย็บไม่ต่ำกว่าสามสิบเข็ม
ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาจังหวัดชมบุรีนะครับ
แม้ว่าอาการตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับแต่ก็มีบางช่วงที่มีอาการเจ็บแผล
แล้วก็มีอาการหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หมอบอกว่าขอดูอาการก่อนกลัวเรื่องของแผลจะติดเชื้อนะครับ
ด้านของนางพัฒนาภูลพัฒนสุขแม่ของเด็กวัยสามขวบนี้
เด็กนี้ชื่อน้องน้ำนิ่งนะ คุณแม่เปิดเผยบอกว่าช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ใช่ค่ะ
ลูกชายวิ่งเล่นในสวนกาแฟหลังบ้าน
ซึ่งตอนนั้นในบ้านมีเพียงตายายแล้วก็น้องน้ำนิ่งอยู่ด้วยกันสามคน
เพราะว่าเป็นสวนที่อยู่ในพื้นที่บ้าน
ตอนที่น้องน้ำนิ่งถูกสุนัขรุมกัด
ไม่มีใครรู้ว่าตกลงแล้วอยู่ส่วนไหนของสวนกาแฟ

น้องก็ได้วิ่งมาหายายในสภาพเลือดท่วมตัวเลย
และน้ำนิ่งก็บอกยายบอกว่าถูกหมากัดถูกหมากัด
ตายายต้องรีบพาไปหาหมอ
จากการถามน้องน้ำนิ่งน้องน้ำนิ่งเนี่ยคุยกับแม่ได้นะ
พูดคุยกับแม่ได้อธิบายแม่ได้นะครับ
ก็บอกว่าหนูไปเล่นกับฝูงสุนัขฝูงลูกสุนัขด้วยนะ
ก็เอามือไปบีบตัวลูกสุนัข
ไปเล่นตามภาษาเด็กยิ่งเห็นหมาตัวเล็กก็น่ารักก็เอ็นดูไงคะ
ระหว่างที่เล่นอยู่ปรากฏว่าแม่หมามันคงห่วงลูกหมา
ก็เลยวิ่งเข้ามากัดก่อนที่ตัวอื่นจะเข้ามารุมเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของสุนัขได้เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล
แล้วก็บอกว่าจะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้หนึ่งแสนบาท
และหากเกินกว่านี้ก็จะขอให้ทางครอบครัวของน้องน้ำนิ่ง
จ่ายเงินส่วนต่างที่เกินมาได้ไหมนะครับ
ฟังเสียงแม่ของน้องน้ำนิ่งเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
วันที่โดนกัดเลยเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทั้งหมด
แต่พอหลังจากนั้นเขาไปฟังจากที่แม่เขาพูด
เหมือนกับว่าเด็กเข้าไปบ้านเขาเขาพูดอย่างนี้นะ
พี่ก็บอกว่าพ่อเขาอะรู้ข่าวแล้วแล้วพ่อเขาไม่ยอม
เขาจะให้รับผิดชอบจนสิ้นสุดการรักษา
ไปดูด้านของฝั่งเจ้าของสุนัขกันบ้างนะครับ
ก็คือนายประพันธ์พรมประเสริฐนะครับ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุออกไปขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
เพราะมีอาชีพนี้นะครับเป็นพี่วิน
ก็มีนางทองเพียรลิฟต์จ้อยอายุเก้าสิบแปดปี
ผู้เป็นแม่อยู่บ้านเพียงลำพัง

ว่าเห็นน้องน้ำนิ่งวิ่งมาที่หน้าบ้าน
แล้วก็มานั่งเล่นกับลูกสุนัขตัวหนึ่ง
ก่อนที่แม่สุนัขเห็น

ก็เลยวิ่งเข้าไปกัด

อาจจะไปคาบลูกสุนัขออกมานะครับ
แต่ปรากฏว่าก็ไปกัดน้องน้ำนิ่ง
ตัวแม่ของนายประพันธ์ก็เห็นเต็มตาเหมือนกัน
ว่าสุนัขไปกัดน้องน้ำนิ่งจริง
และจากนั้นก็มีสุนัขตัวอื่นวิ่งมาบรุม

ก็ตะโกนไล่ให้สุนัขแล้วก็บอกหยุดหยุดหยุดหยุด
ก็ตอนนั้นก็จังหวะตกออกตกใจเหมือนกัน
เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องน้ำนิ่งเนี่ย
ถูกสุนัขกัดแล้วสุนัขมันปล่อยปากแล้วไงคุณ
น้องน้ำนิ่งก็วิ่งกลับเข้าไปในเขตบ้านของตัวเอง
นายประพันธ์ยอมรับว่าตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
คิดว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้ออกจากเขตบ้านของตัวเขาเอง

ยินดีที่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด

บอกว่าตอนแรกเนี่ยจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย
เพราะว่าหมาของตัวเองเนี่ยวิ่งไปบ้านคนอื่น
ใช่ครับแต่ทีนี้หลังจากที่ฟังแม่ของเขาเล่าให้ฟังแล้ว
เขาก็มารู้ความจริงว่าอ๋อจริงน้องน้ำนิ่งเนี่ย
วิ่งเข้ามาเล่นในเขตพื้นที่บ้านของเขา
ทีนี้ก็เลยอยากจะขอความเห็นใจจากครอบครัวของน้องน้ำนิ่งด้วยนะครับ
บอกว่าเราช่วยกันแชร์ช่วยกันจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ไหม
เพราะตัวเขาเองเขาก็ทำงานหาเช้ากินค่ำเป็นวินมอเตอร์ไซค
ไม่มีเงินมากพอที่จะมาช่วยเหลือได้หากเกินหนึ่งแสนบาทนะครับ
หลังจากนี้ทั้งนายประพันธ์เจ้าของสุนัขแล้วก็นางพัฒนาแม่ของน้องน้ำนิ่งเนี่ย
ก็จะออกเงินคนละครึ่งทำอะไรก่อนรู้ไหมคุณ
รั้วบ้านป้องกันสุนัขไม่ให้ออกมานอกเขตบริเวณบ้าน
แล้วก็ทำเรื่องไปทำเรื่องอันตรายอีกนะครับ
ก็เป็นวิธีการขั้นแรกก่อนคือทำอนาเขตไว้ก่อนนะครับ
ส่วนการรักษาพยาบาลน้องน้ำนิ่งก็ต้องมีการตรวจสอบกันอีกที

เพราะตอนเหตุการณ์เกิดไม่มีใครรู้เลยนะ
ว่าน้องน้ำนิ่งตกลงอยู่ในพื้นที่เขตบ้านใครกันแน่
ใช่เพราะว่าเจ้าของสุนัขที่กัดน้องกัดน้องน้ำนิ่งบอกว่าน้องน้ำนิ่งเนี่ย
เข้ามาเล่นในพื้นที่บ้านเป็นชั่วโมงแล้ว
แต่ฝ่ายฝ่ายแม่น้องฝ่ายครอบครัวน้องก็บอกว่า